ปิดท้ายที่เรื่องของคาราเต้ครับมีการจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีครับ
วาระสำคัญในการเลือกตั้งนายกสมาคมจากที่
เมื่อเจ้าที่สมาคมเนี่ยไม่ให้สื่อมวลชนเข้าสังเกตการณ์ขณะ
ที่นายประพลนัทวีรพิพัฒน์อดีตโค้ชคาราเต้ทีมชาตินะครับ
ในชุดซีเกมที่โคราชครั้งที่ยี่สิบสี่ในปีสองพัน

กรณีที่เขาถูกปลอมแปลงลายเซ็นและมองว่าการบริหารที่ผ่านมาไม่โปร่งใส
ซึ่งการประชุมก็ดำเนินต่อไปตามปกติ
แล้วก็อนุญาตให้สื่อบัญชนเข้าไปเก็บภาพ
สุดท้ายก็ประชุมกันนานกว่าเจ็ดชั่วโมง
และก็เป็นทางพลเอกสุรชาติจิตแจ้ง
ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกเนี่ยนั่งนายกสมาคมคาราเต้ด้วยคะแนน สี่สิบต่อ สิบแปด เสียงครับ